สวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ สด เห็นเครียด
ใหม่แม่ใหม่ใหม่ ใหม่ ให้ให้ ใหม่ เชิญฮะ รออยู่เนี่ย ให้เยอะ โอเค
ให้เยอะครับโอ้โหสวัสดีครับสวัสดีคุณมดดำสวัสดีพี่เช้า
ครับผม สวัสดีพี่อุ๋ยครับ อะ สวัสดีท่านผู้ชม โอ้โหมันเป็นรายการที่เรานั่งดูทุกวัน ทำไมก่อน
ก่อนจะเข้าไทยรัฐนิวโชว์เราก็เปิดทีวีดูที่ห้องสตูของเรา
ของไทยรัฐนิวโชว์อยู่คนละห้องกันก็ดูทุกวันฟังคุณมดดำ
ฟังพี่หนุ่มฟังพี่เช้าฟังน้องรถเมย์ แล้ววันนี้ เขาก็บอกว่า

เราก็เลยบอกว่าโอเคล่ะไหนเราอยู่ช่องเดียวกัน

ลายพฤติกรรมกันหน่อยไหม ครับผมเดี๋ยวเจอพี่หนุ่มเดี๋ยว
เราก็จะค่อยสลับเวรกันมานะ

โชว์ห้าสี่สามสอง ก็ยังไงวะเอาเรื่องอะไรลุงพลป้าแตน มาดมันต้องได้
ก็คือวันนี้อยากให้คุณเห็นเพราะว่าเราเห็นนะฮะ
ครับ เคยเห็นเขาอ่านสคริปต์ไหม ประหนึ่งหนังสือเล่มขนาดเนี้ย อ่าไม่เคย
กลับมาที่ข่าวใส่ของมีอยู่แค่นี้ฮะแค่นี้แค่นี้เอง

อยากให้คุณมารีแล็กซ์ครับ

เดี๋ยวตอนแรกว่าจะยังไงรู้ไหม

เนี่ยเห็นไหมล่ะนั่นไง
อยู่ดีนี่เมื่อกี้แองจี้เดินมาหา

พี่นิดอรพันธ์จะคุยด้วย โหบอสบอสสายตรง
พี่นิดก็ใจดีไงพี่นิดก็อยากให้กำลังใจ
รับไปก็เหงื่อแตกพัก

เอาละฮะขอกลับมาสักนิดนึงวันนี้เป็นวันที่หลายคนไปงานชาปนกิจของแตงโม
ทั้งที่ก่อนไปนี่ถือต้องยอมรับเมื่อวานไทยรัฐนิวโชว์คนเห็นไหม
ก็ต้องมีช่วงใหญ่เลยสำหรับข่าวแตงโม
เต็มไปด้วยความโศกเศร้าโดยในงานคุณแม่พนิดาสิริยุทธโยธิน
ก็ได้ขึ้นกล่าวไว้อะไรเป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนจะเปิดเผยว่าแม่เห็นแตงโมเหนื่อยจากการทำงาน
และเคยบอกให้เลิกแต่แตงโมไม่เลิก
ตอนนี้น้ำตาแม่ตกในหมดแล้ว
ถ้าถอนหายใจคือร้องไปฟังสักนิดหนึ่งฮะ
ถอดแว่นตา เอ่อเมืองทองธานีเข้าไปเรียนได้ว่า
เธอได้รับปริญญาใช้เวลา
ปี เพราะว่าเธอก็ว่าน้องไม่เลิก เพราะน้องรักอาชีพนี้แล้ว

รกไปด้วยของนู้นของนี้ของนั้นอะไรเต็มไปหมดเลย
ใช่ก็ต้องต้องช่วยตัวเองนะคะ
ต้องต้อง คือต้องทำให้ที่รักของของเพื่อนและของแฟนคลับ
ของน้องทุกคนที่ให้กำลังใจ
อืมนะครับนั่นคือคำกล่าวของคุณแม่ของน้องแตงโมนะฮะในวันนี้นะครับ
เขาบอกว่าแตงโมมีความจริงใจกับเพื่อนทุกคน
แม้จะโกรธกันแต่ยังไปรักเขาได้
ตนอยากกราบขอบพระคุณทุกคนในงานที่มาให้กำลังใจแตงโมและแม่
ตอนนี้ยังยึดคำสอนพระอาจารย์ทงชัย
ทำให้แม่คิดเรื่องความรักและการให้อภัย

ถ้าทำได้คุณจะได้ขึ้นสวรรค์
ถ้าทำไม่ได้จะเป็นเรื่องที่ติดในใจ

อันนี้ซูซี่นี่น่าจะเป็นคนสนิทของแตงโมที่ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเวลา

วันนี้ก็จะมีแต่คนที่สนิทจริงแล้วก็เป็นครอบครัวของน้องแตงโม

ที่เอาแมวแมวที่แตงโมเขาเลี้ยงไว้ตลอด อ่า

แอนนาไม่ได้มาฮะ พุดเดิ้ล พุดเดิ้ลนะ

ที่เขาเลี้ยงไว้ตลอดคุณอุ๋ยเขาบอกว่าเอาแมวมาส่งครั้งสุดท้าย ครับ ก็ด้วยข้อจำ
กัดเรื่องสถานที่ด้วย ที่สามารถรอง ใช่ไหมน่าจะเป็นอย่างนั้น

แต่ตอนที่ทำพิธีไว้อะไรเนี่ยจะใช้อีกสถานที่หนึ่งตรงนั้นได้ตั้งไง

ในโลกออนไลน์เขามีการแชร์คลิปบรรยากาศ

วันนี้แม่เป็นคนไปแต่งตัวเอง

มีมังกงมงกุงมงกุฎไปให้ลูกแม่อุตส่าห์นั่งทำมานะครับ
แล้วก็อย่างที่โรงศพของคางสุริยาหีบศพเนี่ยเขาก็เอามาใช่
ทำมาให้ครับวันนี้เป็นคลิปบรรยากาศที่รถตู้ของสุริยาหีบศพเนี่ย
เดินทางมาถึงคริสตจักรรังสิตคลองสี่ปฐุมธานีเนี่ย
ซึ่งเป็นสถานที่จัดพิธีชาปนกิจแตงโมเนี่ยซึ่งเบิร์ตเอง
ก็นั่งรถตู้พร้อมร่างของแฟนสาวมาตลอดนะฮะถ้าสมมุติเราดูแล้วเนี่ย
บรรยากาศภายในงานก็เห็นดอกไม้หลากสีสันจากทั่วงานเลยฮะ
ซึ่งบริเวณด้านข้างด้วยภาพใบหน้าของแตงโมนี่ก็เป็นภาพที่เราค่อนข้างจะคุ้นเคย
ครับ คือตอนเช้าเนี่ยจะไปรับร่างคุณแตงโมจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
เฉลิมพระเกียรติมาก่อน แล้วก็มาที่นี่ที่คริสตจักรที่คลองสี่ปทุมธานี อืม
ซึ่ง จะเห็นรูปแตงโมเมื่อกี้เนี่ยคือตอนนั้นแตงโมไปออกรายการอุ๋ย
มามาพูดของคุณแม่มากกว่าที่ผมเห็นนะคือตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเพจไหนเพจ
ล่าสุดนี่บอกคำไว้อะไรของผู้ที่เป็นแม่ได้กล่าวไว้ต่อหน้าสาธารณชนครั้งสุดท้าย
คือลูกทำห้องรก ลูกชอบพูดคำหยาบคายมันใช่คำอะไรเหรอเนี่ยผมดูล่าสุดเนี่ย
เป็นภาพนี้แล้วเขาก็เอาภาพคุณแม่มาประมาณอย่างนั้น อย่างเงี้ยนะฮะ แต่ถ้าย้อนกลับไปในช่วง ครับ
เอาแค่เอาแค่เมื่อวานนะเอาแค่เมื่อวานแล้วก็ช่วงเช้าเช้าวันนี้เนี่ยถ้าไม่ย้อนไปไกล
ถึงแบบโอ้โหที่เรารู้รู้กันหมดคือเพจเนี้ย
เขาเขาโพสต์เอาไว้แล้วมันไปพาดพิงถึงพี่หนุ่มกัญชัย ใช่ไหม คือประมาณว่า เออ
ที่ออกมาเนี่ยเมื่อวานนี้ที่คุณกติกไปโหนกระแสใช่ไหมใช่แล้วตอนคุณกติกลงมา

ซึ่งมีคนเอาไปใช้แล้วเนี่ย ถูกต้อง

ทีแรกคุณกติกเอ๊ะจะรับไม่รับอะไรดีผู้สื่อข่าวก็เลยบอกว่ารับเลย
เราจะได้รู้เลยว่าเพราะมันวีดีโอคอลด้วยเผื่อคนนั้นจะเออเห็นหน้าเห็นตาเป็นใครไง
ปรากฏคุณกติกเขาก็จะต้องใส่รหัสเครื่องมือถือเขาก่อนใช่ไหม
เวลาเราใส่รหัสไว้พอใส่ปึ้งแล้วเปิดปุ๊บมันเป็นภาพแบบ
ภาพไม่เหมาะสม ของคุณแตงโมเลยอะ เขารีบหันโทรศัพท์หนี ภาพส่วนตัวฮะ อืม
อันเดียวนะอันอีกอันหนึ่งที่เป็นชื่อนิดาอะไรด้วยเนี่ยไม่ใช่
มีผู้ติดตามล้านสี่ เพจนี้ไม่เคยเผยวีดีโอลับของแตงโมหรือไลฟ์สด
หรือสร้างหลักฐานเท็จเพจนี้ลงเฉพาะหลักฐานจริง
ที่ได้กู้กลับคืนมาจากเครื่องแตงโมเท่านั้น
บอกว่าเพจนี้เป็นเพจที่ได้รับอนุญาตให้เผยแพร่โดยชอบด้วยกฎหมายเท่านั้น
ขอให้สื่อมวลชนนำเสนอข่าวเฉพาะเพจนี้เท่านั้น
ข้อมูลจากเพจอื่นเราไม่รับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น อันนี้ประเด็นที่หนึ่ง อืม
แต่ประเด็นที่สองเนี่ย ประเด็นที่สองเนี่ยเขาบอกไว้สองข้อ
ข้อหนึ่งกรณีหนุ่มกัญชัยนำเสนอข่าวว่าทางเพจได้ติดต่อไปหากติก
แล้วเปิดภาพแตงโมที่ไม่สมควรเปิดเพจขอชี้แจงว่าทางเพจ
ไม่ได้ติดต่อไปหากติกแต่อย่างใดแล้วไม่เคยเปิดภาพลับให้กติกดูด้วย
อ่าโอเค คือเขาปฏิเสธในการกระทำ เหมือนจะบอกว่าเมื่อวานที่ว่าวิดีโอคอล ไม่ใช่เขา
ไม่ใช่ สอง มีประชาชนถามทางเพจจำนวนมากว่าทำไมห้าคนบนเรือ
จงใจจะออกเฉพาะรายการโหนกระแสเท่านั้น ก็เพราะว่าน้องชายภรรยาหนุ่มกรรชัย
เป็นเพื่อนรักกับปอ แล้วแต่ละคำถามในรายการมีการเตรียมคำถามคำตอบกันก่อนจะออกรายการ
คุณไอเมย์ไม่มีน้องชายนะ ไม่มี เขาไม่มีน้องชาย นะ
ไม่มีใช่ไหม เขาไม่มีน้องชายถ้าสมมุติจะคิดจริงแล้วถ้าไปคิดว่าคุณน็อตวรลิศน็อต
เอาอย่างแรกน็อตก็ไม่ได้สนิทก็ไม่รู้จักกับปอ แล้วก็น็อตวริศก็ไม่ได้เป็นน้องของคุณคุณเมย์ ถูกฮะ เมย์เฟื่อง
เป็นน้องของคุณแนนเฟื่องอารมณ์ซึ่งบ้านนี้ก็คือแบบว่าทางด้านมีพี่ตุ่มชะลิด
มีแต่คุณแตมชะลัดแล้วก็มีทางรู้สึกจะเป็นแม่ของคุณเมย์อะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นพี่น้องกัน
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันเนอะ เพจเนี้ยไปอ้างว่าห้าคนบนเรือใช่ไหมออกแต่โหนกระแส เพราะว่าน้องชายของคุณเมย์
ภรรยาพี่หนุ่มสนิทกับปอ เขาไม่ได้เป็นพี่น้องกันก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน เขาจะไม่ได้ ไม่ค่อยได้เจอกันด้วย
เขาไม่ได้เจอกันด้วย ต้องต้องแบบมีงานครอบครัวใหญ่ๆจริงถึงจะมาเจอกันพี่น้องครอบครัวนี้
แต่คนก็ตั้งคำถามว่าเอาละคือคุณจะเป็นใครก็ไม่รู้อะแต่ถ้าคุณมีหลักฐานจริงนะ
ทำไมไม่เอามาบอกเลย อ่ามีคนเอาโทรศัพท์มือถือของคุณแตงโมให้คุณไป
คุณเอาหลักฐานมาเปิดเผยเลยสิใช่ไหมไม่ใช่แบบโพสต์ทีละโพสต์ชั่วโมงโพสต์
อีกสองชั่วโมงโพสต์อะไรก็แบบ ไลน์ไปหาเพื่อนคนนู้นหาเพื่อนคนนี้
แล้วภาพลับมันไม่เกี่ยวกับคดีเลย คุณเอามาโพสต์ทำไม
ทรงนี้เหมือนทรงปั่นมากกว่านะพี่อุ๋ยใช่ไหมปั่นมากกว่า
อย่างที่เขาพูดก็ถูกว่าถ้าสมมุติคุณมีข้อมูลหมดแล้วว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นยังไง
เครียดมาทั้งวันถ้าเรายังไม่รู้เลยเราเราอ่านข่าวกัน
มันจะเป็นฆาตกรรมไงเลยไม่เข้าใจเลยถูกต้องไหมฮะ
คือตอนนี้มันมีอุบัติเหตุสมมุติฐานนะ ถูก
อุบัติเหตุอย่างมีเงื่อนงำ หรือฆาตกรรมอำพราง
ถ้าเกิดว่าเพจนี้หรือคนที่เขาพยายามหาข้อมูล

บอกว่ามันคือฆาตกรรมแน่แน่

อายการท่านนัดหกคน

ลำบาก มันยุ่งนะเพราะฉะนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผมก็เหมือนกับทุกท่านก็ไม่รู้ว่าบุคคลคนนี้คือใคร
นี่คือการฆาตกรรมจริงคุณแตงโมไม่ได้รับความยุติธรรมจริง
มาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ย คุณต้องเปิดเลย อ่าฮะ อ่า
ไม่ใช่เปิดทีละขยักสองขยักหรือแบบมัน แล้วมันก็ไม่ค่อยเกี่ยวกับคดีเท่า
ไหร่ด้วย มันจะเป็นมันไม่ได้มีผลดีอะไรยังไงเลย ใช่ไหม ถูกต้อง นะฮะ

เดี๋ยวกลับมาต่อกันนะฮะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาหาพี่อุ๋ยเต็มเลยนะฮะ
ตัวเมื่อกี้คือของเขาแม้กระทั่งเป็นฉากยังไงก็แล้วแต่

ใส่อะไรอย่างงี้วันหลังคุณแอบใส่เกงขาสั้นกางเกงบอลมา
ไม่ใช่บางทีไทยรัฐนิวโชว์บางทีเราต้องไปยืน
แล้วก็เตรียมพร้อมในรายการไว้ก่อน
แต่ก็เคยนั่งดูไทยรัฐนิวโชว์คุณนะ
ขนาดที่แบบมีละครเย็นละครอะไรในช่วงนั้นนะ

มันทำให้ลืมละครทุ่มหนึ่งไปได้เลยจริงนะ

สังเกตดูผมคุณอุ๋ยตั้งไว้พิเศษหรือเปล่าคะ เหรอ

อย่างที่บอกเมื่อวานนี้ถ้าสมมุติจะพูดถึงเพจปลอมทั้งหลายที่คุณบอกออกมา
การตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาว่าเขาไม่ได้เป็นคนโทรศัพท์ไป
แต่สิ่งหนึ่งที่เขาพยายามจะพาดพิงตลอดเวลา
หรือพยายามจะทำให้คนที่ติดตามเพจพูดไปถึงนั่นก็คือกระติก
ใช่ คือคือพอเมื่อวานเนี้ยเขาวิดีโอคอลมาแล้วคุณกติกเห็นแล้วว่าก็รีบปิดเลยใช่ไหม
แล้วเขาก็ออกมาชี้แจงใช่ไหมทางเพจเขาอะเขาไม่ได้ทำนะอยู่นี่แล้วก็พาดพิงไปถึงพี่หนุ่มกรรชัยเรื่องที่ห้าคนมาออกอะไรเนี่ย
มันก็เลยมีการตรวจสอบกันอย่างพี่หนุ่มบอกว่าเนี่ย คุณกติกเขาส่งมาให้พี่หนุ่มก่อน
อันนี้คือวีดีโอคอร์ที่ตัดสายใช่ไหมข้างบนวีดีโอคอร์ที่ตัดสาย
คำถามมา เหมือนกับไม่รู้ว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นใช่ไหมว่าว่าคุณกติกเขาอยู่กับนักข่าว แล้วก็ส่งข้อความมาถามบอก
เห็นอันนี้คือไลน์ของคุณตังโมนะฮะแต่ใครใช้ไม่รู้นะ
เห็นภาพแล้วใช่ไหมผมต้องการรู้ว่าเรื่องจริงเป็นยังไง
ผมกู้ข้อมูลกลับมาได้หมดแล้วผมจะปล่อยภาพที่ผมกู้มาได้
ทั้งกระติกและแตงโมจะไม่มีที่ยืนในสังคม
แต่ถ้าดีที่สุดผมจะไม่ดำเนินการอะไรต่อทางเพจ
ถ้ากระติกเล่าทุกอย่างให้ผมฟัง อ่า ว่าอะไรเกิดขึ้นบนเรือ
แล้วเนี่ยก็เพิ่งส่งมาตอนเนี่ยสิบสี่นาฬิกาสิบแปดนาที
หลังจากนั้นสองนาทีอีกไม่กี่นาทีเนี่ยครับ
แล้วคุณพูดถึงเรื่องทางเพจเห็นไหม อืม
ผมกู้ข้อมูลกลับมาได้ทั้งหมดแล้วผมจะปล่อยภาพที่ผมกู้มาได้ทั้งหมด
ทั้งของกติกและแตงโมจะไม่มีที่ยืนในสังคม เห็นไหม
คุณคิดดูว่าเราอยู่กับข่าวพวกนี้มาตั้งเยอะตั้งแยะ
ถ้าสมมุติมีภาพแม้กระทั่งเครื่องเรือภาพกิจกรรมบนเรือ

มันจะต้องบอกทุกสิ่งทุกอย่าง ใช่หมด ซึ่งซึ่งคนเขาก็คิดกันว่าเอ๊ะ

รายการคุณไม่มีโอกาสคุยกับบังแจ๊กเขาปฏิเสธ

บอกว่าเนี่ยตอนนี้เหมือนกับคุณแม่เนี่ย

กับทนายที่ทำที่ทำอยู่แหล่งข่าวเขาอ้าง
อยากจะเปลี่ยนแหละติดต่อทนายตั้ม

เพื่อให้ช่วยเปิดเผยตรงนี้ คุณแม่ยืนยันว่ายังเป็นทนายเดชา ไม่เคยติดต่อคุณอัจฉริยะแต่กับบังแจ็คยอมรับ เคย คุยกันโทรศัพท์อยู่ที่แม่แม่มาเปิดดูแต่เมื่อวานแม่บอกให้ทนายเดชาไป อืมว่า คุยกันอ่า คุยกัน

พี่อุ๋ย บอกให้แม่ไปแจ้งความแม่บอกไม่เป็นไร

วันที่เกิดเรื่องตัวเองนั่งลุ้นผลเลือกตั้ง

วันที่แบบปล่อยคลิปตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มนั่นเป็นวันเลือกตั้งไง

คุณลองดูว่าแม่แม่เองบอกตอนแรกบอกโทรศัพท์ยังไม่ได้อยู่กับแม่
สักพักแม่บอกอ้าวอยู่กับแม่แต่ยังไม่มีคนใช้
บางคนก็บอกว่าอ้าวแม่ให้คนอื่นไปแล้วหรือเปล่า

แม่บอกว่าแม่เชื่อว่าแตงโมเป็นคนเล่นโทรศัพท์เอง

พอบอกใช่ไหมล่ะแม่ก็พูดอย่างนั้นปั๊บนึงแม่เปลี่ยนอีก
ไม่รู้ว่าอวสารหรือเพิ่งเริ่มต้นนะตอนนี้นะ
ถ้าสมมุติเราทำละครเราทำซีรีส์กันใช่ไหมมัน

อันนี้เรายังไม่รู้ว่านี่อวสารหรือเพิ่งเริ่ม
เพราะว่าแม่บอกว่าตลอดเยอะเวลาสามเดือนที่ผ่านมา
แม่มั่นใจกระบวนการการทำงานของตำรวจ

แม้กระทั่งวันที่ตำรวจเขาแถลงข่าวครั้งสุดท้าย

อยู่ดีวันเลือกตั้งแม่บอก

ตอนนั้นแม่ยังซัดบังแจ๊กอยู่เลยจำได้ไหม
ไลฟ์กับพี่เป้ผ้าลายลูกไม้อะ
แต่วันนี้แม่บอกแม่คุยกับบังแจ๊กเมื่อวานไทยรัฐนิวโชว์ถามบังแจ๊ก
บางแจ๊กบอกโอ้ยคุยทุกวัน คุยจนแบบตอนนี้ อ่าฮะ
คุณแม่เขาบอกเขาเป็นอย่างนั้น มันก็เลยมีคำถามว่า

ถ้าคุณไม่เปิดเผยเรื่องราวที่เป็นคดีแบบ

คุณแตงโมหรือเอาภาพคุณแตงโมที่ไม่สมควรออกมาเปิดเผยอีก

เพราะเพราะลูกสาวลูกสาวเสียชีวิตไปแล้วมีคนเอา
ดูดไปได้หมดคุณอย่าลืมนะ แม่อย่าลืม โอ้โห
ถูกต้อง คือแม่ไม่เอาละแม่ไม่แจ้งความแต่ตอนนี้คุณกติกเขาบอกเขาแจ้งเอง
เขาก็ถือว่าเป็นผู้เสียหายเพราะหนึ่งภาพแรกเลยที่เพจนี้
เป็นคนเผยแพร่คือภาพคุณกติกยืนอยู่บนเรือ
ถูกต้องหันหลังอยู่ หันหลังอยู่ เหมือนกับสื่อว่าไอ้เพื่อนรัก
เขาถือว่าคุณเป็นคนเสียหายนี่เห็นไหม
จากนั้นก็ไอ้เพื่อนรักไอ้เพื่อนรักอะไรตามมา

มีวีดีโอคอร์แล้วไปเผยแพร่ภาพของคุณแตงโม
ภาพที่ไม่เกี่ยวกับคดีเลยไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์บนเรือเลย

เพราะฉะนั้นวันนี้คุณกติกก็เลยไปฟ้อง
นี่ฮะคุณกติกไปยื่นฟ้องแล้วนะ
ปล่อยภาพของเธอด้วยปล่อยภาพคุณแตงโมด้วยนี่
คือทางผู้บัญชาการ ตำรวจไซเบอร์เนี่ยนะฮะพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึง
ท่านบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็ถือว่ามีคนมาแจ้งความแล้ว
ไม่จำเป็นที่แม่ต้องมาแจ้งความ

แม้จะไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรงแบบที่ว่า ลูกสาวของแม่
แล้วถูกคนมาแฮ็กข้อมูลเนี่ยแต่กติกเขาถือว่าเขาถูกพาดพิง
แสดงว่าฆ่าคนบนเรือก็มีสิทธิ์แจ้งความได้หมด
เลยถูกต้องไหมฮะเพราะเขามีการพาดพิงห้าคนบนเรือหมดเลย
ได้ถ้าเกิดว่ามีภาพเอาไปปล่อยใช่ไหม แล้วรูปที่สองเป็นภาพห้าคนบนเรือหมดเลย
ซึ่งการสืบสวนสอบสวนเขาก็จะไปขยายมันก็คือการต้องไปหาต้นต่อเหมือนกันไง
คุณแม่มาแจ้งความตำรวจไซเบอร์ก็ต้องไปหาต้นต่อ

อ๋อเหรอเนี่ยอย่างนี้คุณมดดำก็ถือว่าเป็นผู้เสียหาย
เพราะว่ามดดำอาจจะคุยกับแตงโมในก่อนที่คุยครั้งสุดท้ายกับแตงโมประมาณสัก

ประมาณคือคุยกันเรื่อยเปิดคือคุยกันบ้าบ่อ

ก็คือจะให้นางมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยอะเนี่ยพี่อุ๋ยเนี่ยก็
เขาจะคุยกันเรื่อยก็จะส่งภาพบ้าคุยกันอยู่แล้วอะ
นึกออกป่ะงานเงินนางก็ส่งมา
ปรากฏว่าอยู่ดีก็จะมีทักเข้ามา
พี่ครับผมมีข่าวด่วนครับอยากจะคุยกับพี่

ซึ่งไม่รู้จักด้วยตอนนั้น ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักอยู่ดี
แต่แค่แค่งงว่าเฮ้ยไลน์ของเราครั้งหนึ่งเคยเปิดแล้วปุ๊บ
มันดึงดึงดึงเข้ามาเราก็เลยปิดไม่รับใครได้
อยู่ดีดีแสดงว่าไลน์ทักมาหาเราเนี่ยอืม
จะต้องมีคนแชร์อะไรไปถูกต้องไหมจะต้องเป็นคนใกล้ ต้องมีคนใกล้ชิดอะขอให้ไลน์มดดำไป ไป ก็คนคนนี้ที่ที่ได้ข้อมูล
ไปหมดก็ขนาดข้อมูลที่คุณวันอยู่บำรุงคุยกับคุณตังโม ยังได้อะ ใช่ แล้วอันนั้นพี่หนุ่มคุยปีแล้วนะ พี่หนุ่มวันพี่วัน เอาเป็นว่า ถูกต้อง
ตำรวจบอกว่าก็คือเส้นทางเดียวกันก็ไปไล่หา
ใช่ไหมซึ่งตอนนี้หาสองทางก็คือหนึ่ง ตำรวจไซเบอร์บอกประสานกับทางบริษัท Facebook แล้ว เดี๋ยวจะไปสืบ
ค้นหาข้อมูลสถานที่ที่โพสต์
แล้วก็บุคคลที่โพสต์ว่าใช้อะไรโพสต์ ครับ
ใช้มือถือใช้คอมพิวเตอร์ใช้แบบไหนอะไรยังไง
มันเป็นไปได้สองทางคือหนึ่งทางนี้กับสอง
คนคนนี้อาจจะไม่ได้ใช้สื่อสังคมออนไลน์ที่คุณตังโมเคยใช้เอาไว้

ตำรวจบอกว่าข้อสองมันทำยาก

ในเมื่อมีคนมาแจ้งความแล้วเดี๋ยวไปไล่ต่ออะไรประมาณอย่างนี้
แต่จะไล่แล้วจะเจอหรือเปล่านั่นอีกเรื่องนะ
แต่ท่านบอกเจ็ดวันรู้เรื่องนะ
เพราะวันนี้คนก็ตั้งข้อสังเกตว่าต้องได้ทั้งเครื่องไปเลย
เราเข้าที่ไหนปึ้งมันจะส่งข้อความมาถามทางมือถือ

คุณกำลังใช้อยู่ใช่ไหมคุณ จะให้กรอกกรอกตัวเลขหน่อยอ่าฮะ
ผมต้องกรอกตัวเลข แต่โทรศัพท์อยู่กับแม่ไง
แต่ถ้าคุณหนุ่ยพงศุกร์บอกว่าแต่ถ้าเคยใช้ในเครื่องนี้แล้ว
มันไม่ต้องยืนยัน ก็อยู่ที่ว่าคุณตังโมเคยไปใช้กับเครื่องไหน
แล้วมันจดจำไว้แล้วหรือเปล่าหรือลืมล็อกเอาท์หรือเปล่า
หรือถ้าอย่างนั้นก็ต้องร่วมมือกันทั้งสองฝ่าย

ผมใช้ทางนี้นะพี่เช้าส่งมาให้ผมด้วย

แต่มือถือคุณมดดำอยู่กับพี่เช้าแล้วเนี่ยประมาณอย่างนั้นนะ

กำลังจะพูดถึงง่ายเนี่ยแหละว่าเฮ้ยเอาง่ายเลยนะ

แต่สิ่งที่ผมว่ามันจำเป็นที่สุดแล้วก็สำคัญที่สุดในขณะนี้นะ

พี่หนุ่มพี่อุ๋ยมาทำหน้าที่แทนนะคะวันนี้อยากคุยกับพี่หนุ่มค่ะ
ทำไมคุณไม่เอาข้อมูลที่แท้จริงที่เกี่ยวข้องกับคดีออกมาเปิด
วันนี้พี่อุ๋ยมาทำหน้าที่แทนพี่หนุ่มครับผมอยากคุยพี่อุ๋ยพี่อุ๋ยนะฮะ

วันนี้คุณจะต้องสัมภาษณ์เขาเองเลย เอาไว้ต้องวางด้วย โอ คุยกับ พี่เช้าด้วย
พี่หนุ่ม ตกลงยังไงอะ ทำไมเสียงยังไงลูก ต้องเปิดลำโพงเหรอ
ยังไงอะ เดี๋ยวเปิด พี่หนุ่มได้ยินไหมครับ โอเคโอเคพี่หนุ่มได้ยินนะครับ เมื่อกี้ได้ยินนะ
ได้ยินครับ อ่าโอเคมาแล้ว โอเคมาอะเชิญฮะ พี่หนุ่มเอาเรื่องไหนก่อนดี
โชว์ด้วยติดต่อหาพี่หนุ่มทั้งวันเลยวันนี้ ครับผม ครับผมทุกทีพอดีพี่พี่ติดธุระทั้งวันเลย
แล้วก็ไปไปหาคุณหมอด้วยฮะ เมื่อกี้ก็คุยกับกับ
กับคุณมดดำแล้วก็พี่เช้าอยู่คุณมดดำก็บอกว่า
คุณเมย์ภรรยาพี่หนุ่มไม่มีน้องชายนะ ไม่ไม่มีทั้งชายทั้งสาวเลย เออคุณเมย์น่าจะเป็นลูกคนสุดท้อง
ก็มีพี่อยู่คนเดียวใช่ไหม แสดงว่าเพจนั้นไปอ้างอะไรเรื่อยเปื่อยเลย
ก็น่าจะเป็นแบบนั้นแหละครับ เขาน่าจะจำคนผิดหรืออะไรอย่างนี้ผมก็ไม่แน่ใจเนอะ อ่าฮะ อืม เออ ผม
ผมไปย้อนดูโหนกระแสเทปที่ห้าคนเข้ามาพี่หนุ่มหรือว่าเวลาที่ที่กติกเข้ามาออกรายการกับพี่หนุ่มครับ
ก็ดูซักไซส์ถามแบบ เอาเรื่องเขาอยู่เหมือนกัน ตกลง เตรียมเตรียมหรือยังไงเขาเพจนั้นเขาบอกแหม ใช่พี่

คืออย่างนี้มันมันพอดีวันนี้พี่มีโอกาสพูดไปแล้วทีหนึ่งนะฮะตอนตอนที่พี่อ่านข่าวอะ

อะไรอย่างเงี้ยคืออย่างนี้พี่จะบอกว่าเอ่อใน

พี่ไปตักเตรียมหรือไปเตรียมไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็แบบการที่ห้าคนบนเรือ
ออกรายการโหนกระแสได้แต่ไม่ไปที่อื่นเนี่ย

จริงจริงแล้วเนี่ยเอ่อไม่ได้เกี่ยวกับอ่า

น้องสาวเลยจริงๆไม่มีนะฮะไม่มีแล้วก็การ

อายุน้อยร้อยล้านนะครับน้องชายคุณอำอะอืมอ่า
โทรศัพท์มาหาพี่นะฮะโทรศัพท์มาหาพี่

อยากให้พี่คุยกับคุณปอบอกจะคุยกับปอไหม

พี่เองก็บอกพี่อยากคุยบอกถ้าอยากคุยเดี๋ยวลองคุยกับปอดูก่อนผม
ผมก็เลยได้คุยกับปอเขาก็ให้ผมคุยกับปอ
ปอก็บอกว่าถ้าเกิดว่าอยากให้ผมไปออกเนี่ยขออนุญาตพี่มาเจอผมหน่อยได้ไหม

เขาก็จะนัดให้พี่ไปเจอแถวเพชรบุรีตัดใหม่นะ
ถนนตัดใหม่เนี่ยในวันที่ยี่สิบเจ็ดวันอาทิตย์ตอนคืน
ทีเนี้ยในวันนั้นพี่ก็แบบเอาตรงพี่ก็ไม่กล้าไปหรอก
พี่ก็ไม่รู้มันแบบยังไงมันควรจะไปไหมหรือไม่ควรจะไป
หรือมันแบบมันจะเหมาะสมไหมอะไรอย่างเงี้ย

เพราะว่าโดยสายงานแล้วแกเป็นเป็นเป็นผู้บังคับบัญชาพี่เป็นหัวหน้าพี่อะ
เพราะแกเป็นที่ปรึกษาฝ่ายข่าวของทางช่องสามเลย

ซึ่งตอนแรกก็บอกพี่ยุทธ์แต่พี่ยุทธ์ผมจะไปดีไหมอะไรอย่างนี้
พอดีทาง คนบนเรือเขาอยากให้ผมไปนั่งคุยกับเขาเพื่อเขาจะมาออกรายการโหนกระแส
ถ้าเกิดผมไปเขาก็ยินดีที่จะมาออกแต่ขอไปเจอกันก่อน
พี่ยุทธก็ตอนแรกบอกผมกลัวผมจะไปแล้วมันจะแ
ลก พี่ยุทธก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรหนุ่มหนุ่มต้องไปครับ
เพราะว่ามันคืออาชีพของเราหนุ่มมันคือแหล่งข่าว
หนุ่มก็จำเป็นต้องเข้าหาแหล่งข่าวบ้าง
คือมันไม่ใช่ว่าแบบเราจะแบบทิ้งแหล่งข่าวเราต้องเข้าไปดูอะไปดูว่าเขาจะว่ายังไงไปจะพูดยังไงอะไรอย่างเงี้ย
จะไปพี่ก็บอกให้ผมมาเอาคนไปด้วยสักคนสองคนแล้วกันนะติดไปด้วยอะไรเงี้ยผมก็เลยเอาทีมไปด้วยสองคน ครับ
ก็ไม่มีอะไร ก็ไปผมก็ผมก็ถามคำแรกเลยว่าก่อนอื่นที่จะพูดคุยกันเนี่ยอืม
ผมต้องถามก่อนว่าแตงโมอะเมาหรือเปล่า หรือแตงโมแบบได้ดื่มอะไรยังไงไหมเขาก็บอกว่าไม่เขาก็เลยส่งคลิปมาให้ผมคลิปหนึ่งก็เป็นคลิปที่แตงโมนั่งอยู่แล้วมีเพลงที่แตงโมร้องอะ อ่าอันนั้นแหละให้ผมมาคลิปหนึ่งพอผมดูอะผม ก็มองว่าเออโอเคแบบงั้นมาคุยกันต่อได้ผมก็เลยคุยต่อ ก็เลยคุยต่ออะไรเงี้ยปรากฏว่าหลังจากนั้นเขา อืม อ่า โอเค ครับ อ๋อ อืม ครับ

เขาจะเปิดทั้งหมดเขาจะเปิดภาพเหตุการณ์ทั้งหมด
ว่าแล้วพรุ่งนี้จะต้องหงายเก๋งอะไรต่างนานาที่เราดู
เห็นไหมว่าเขาจะกู้ข้อมูลมาได้หมดแล้ว ครับ
ถ้ามีเนี่ยผมอยากให้เขาเปิดเลย อืม
อยากให้เขาเปิดเลยเพราะว่าการที่อยู่ดีๆเนี่ย
อย่างเมื่อวานที่เรารู้อยู่แล้วมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
แล้วเอาเรื่องราวของคุณแตงโมเนี่ยไปแบล็คเมลคนอื่น
เพื่อที่บอกว่าให้พูดความจริงมาว่าบนเรือเกิดอะไร
มันค้านกับสิ่งที่เขาบอกว่าเขามีอยู่ในมือ

จะต้องไปให้ให้คนบนเรือที่บอกว่าเป็นคนผิดเนี่ย

มันจบเลยไงคือไม่ ต้องเอามาให้พี่ก็ได้อ่าฮะ

ไปให้ช่องแปดให้ไทยรัฐให้ข่าวสด
ให้แบบทุกคนก็พร้อมที่จะช่วยเรื่องนี้อยู่แล้วอะ

ไม่รู้ว่าบางคนก็บอกว่าปล่อยมาเพื่อปั่นประสาทคนที่อยู่บนเรือ

มันประสานแล้วมันสารภาพไหมถ้ามันทำผิดจริง

หรืออะไรเพราะว่าเขาก็ยืนยืนยืนอยู่บนในมุมของเขา ครับ

ถ้ามีของต่อยเลย

พี่เชื่อว่าคนบนเรือไม่ได้สั่นประสาทนะ

มันไม่ใช่แค่ว่าปล่อยมาเพื่อให้แบบเล่นจิตวิทยา
ให้คนบนเรือรู้สึกเออกังวลใจกลัวทำเพื่ออะไรอะ
เรากำลังต้องการคืนความเป็นธรรมให้แตงโมไม่ใช่เหรอ
ถ้าเกิดมี ปล่อยเลย อ่าฮะ

มันปล่อยของที่มันไม่ควรปล่อยออกมาพี่

ชาวมดดำอุ๋ยคือแตงโมก็น้องเรา
มดดำกับแตงโมก็รักกันมากถูกไหม เออ อืม
พี่ถามว่าวันนี้มดดำอยากเห็นสิ่งเหล่านั้นเนี่ย
มันเกิดขึ้นในสังคมเหรอแล้วน้องเราตายไปแล้ว
เพื่อนเราตายไปแล้วอะ เออแล้วมันทำแบบเนี้ย อืม
พี่ว่ามันมันไม่แฟร์กับคนที่ตายไปแล้ว
เขาไม่มีโอกาสต่อสู้อะไรได้เลยนะ คนที่จะต่อสู้ให้เขาได้ ครับ
คือพวกเราหรือว่าคนที่ยืนอยู่บนสังคมวันนี้แหละว่า
อย่าทำแบบนี้น้องเข้าไปแล้ว
แล้วผมก็ยังยืนยันคำเดิมผมอยากให้แม่เนี่ยไปแจ้งความ

แต่วันนี้ผมหรือมดดำหรือเช้าหรืออุ๋ยที่แบบบอกเออ
รักแตงโมอยากช่วยแตงโมแต่เราอะไม่ได้มีความเกี่ยวข้อง
ทางด้านสายเลือดหรือเป็นแบบผู้ที่มีส่วนได้เสียกับเรื่องนี้เลย
คนที่มีส่วนได้เสียจริงคือบุปการีคือแม่

คือครอบครัวเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้แค่พูดอืม
แต่สุดท้ายถ้าเขาไม่ทำมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา
แต่ วันนี้กติก ก็ไปแจ้งความแล้วล่ะ เท่านั้นเองฮะ เรื่องไม่มี อะไรเลย
แต่กระติกไปแจ้งความมันก็มันก็เป็นเรื่องของกระติกไง
กระติกไปแจ้งความมันก็เป็นเรื่องที่ว่าเอารูปกระติกไปลง

แต่ไอ้เรื่องที่ว่ามีภาพที่ไม่สมควรของแตงเอ่
ภาพส่วนตัวของแตงโมเอามาออกเนี่ย อืม
คือกระติกก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องนี้นะ

จะปล่อยให้เป็นไปตามกรรมตามธรรมชาติ

แต่วันนี้คุณแม่บอกกับนักข่าว

เดี๋ยวให้เสร็จงานของของน้องโมก่อน
แล้วเดี๋ยวแม่จะมาพูดอีกทีนึงอะไรอย่างนี้
ก็สงสัยเดี๋ยวต้องรอฟังเดี๋ยว ต้องรอพรุ่งนี้ เดี๋ยวเราน่าจะ
ก็หวังว่าจะเป็นสิ่งดีที่คุณแม่จะบอกให้พวกเราได้ยินว่า
เคคุณแม่จะไปแจ้งความเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย ครับ

อะแล้วทุกคนก็สงสัยกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น

กิดอะไรขึ้นกันบ้างเนี้ยได้บ้างไม่ได้บ้าง
พี่หนุ่มครับถ้าตอนนี้โดนพาดพิงอีกจะยังไงต่อไป
พี่หนุ่มฮะ พี่พี่ถือว่าพี่พี่พี่ชี้แจงไปหมดแล้ว
ในรายการเนี้ย พี่ก็จะไม่พูดอีกแล้วเพราะ จริงๆแล้วในรายการนี้พี่ก็จะไม่พูดด้วยนะครับ อืม
พี่ก็โอเคพี่ก็พูดพูดตรงนี้เป็นก็คือคงจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกแล้ว
ครับพี่หนุ่มครับ ในส่วนเนี้ยในมุมของทางเพจของทางฝั่งของของที่ปล่อยคลิปแตงโมแตงโมมาเนี่ย
ก็ต้องฝากบอกเขาว่าผมไม่ได้ไปขัดขาไม่ได้ไปติดใจไม่ได้อะไรคุณเลยผมขอแค่อย่างเดียว
คุณจะทำอะไรอะอยากให้ยืนอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง เท่านั้นเอง คุณอยากจะช่วยแตงโมในมุมที่ถูกไม่มีใครว่าไม่มีใครอะไร ครับ
ผมไม่ติดใจเลยผมยินดีผมสนับสนุนด้วย
แต่การที่จะมาทำอะไรที่มันแบบทำให้น้องผมเสื่อมเสียเนี่ย
อันนี้ผมยอมไม่ได้ แล้วผมเชื่อว่า ครับผม
ทุกคนที่รักแตงโมก็คงยอมไม่ได้เหมือนกันฮะ
ผมเชื่อว่าทุกคนคิดแบบนี้ทั้งประเทศ อืมนั่นแหละฮะ
พี่หนุ่มครับตอนนี้ในฐานะแฟนแมนยูอยากจะบอกอะไรพี่อุ๋ยบ้างฮะ
นี่ก็สลับอารมณ์เร็วเหลือเกิน

ชาวเปลี่ยนเรื่องเร็วอย่างนี้ชาวจะถูกด่านะ
ครับผม เราจะถูกด่านะเพราะคนก็กำลังจดใจจดใจจ่อเรื่องนี้อยู่นะ
เปลี่ยนเรื่องจะโดนด่านะ ครับผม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

ทำให้แตงโม สังคม ตรงเนี้ยผมรู้สึก โอ้โหผมแบบ ผมฟังแล้วมันแบบ ไม่มีที่ยืน อ่า นั่นน่ะ ใช่ไหม

เออคือมันน้องมันมันมันโอ้โหมันผมเคยทำงานกับเขาเล่นละครกับเขากินนอนอยู่กันด้วยกัน
ผมสนิทกับพ่อเขาผมเคยอาศัยรถพ่อเขาเออ
พ่อผมแวะตรงนี้ลงส่งผมตรงนี้นะผมลงตรงนี้นะพ่ออะไรเงี้ยเวลาที่ผมไม่ได้เอารถไปพ่อก็ดูแลผมอย่างดี
ผมก็ไม่อยากให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นกับตัวน้องผมอะ
คือฟังพี่หนุ่มพูดวันนี้พี่หนุ่มพูดในฐานะพี่ชายเลยนะเนี่ยใช่ไหม
ใช่วันนี้ผมพูดไปเนี่ยทุกคนบอกว่าเฮ้ยหนุ่มใช้อารมณ์ไปหรือเปล่าเราเป็นผู้ประกาศอยู่
ผมไม่ได้พูดในฐานะผู้ประกาศผม พูดในฐานะพี่ชายอืม
คือผมไม่รู้ว่าแบบคนอาจจะว่ามึงก็ไม่ใช่พี่ชายแท้ๆแต่ผมก็รู้สึกว่าเขาเป็นน้องผม
ครับผมโอเค โอเค ขอบคุณนะครับพี่หนุ่ม

เหรอพี่หนุ่ยเลี้ยงนกอะไรตัวเล็กอะ

ไม่แพงไม่แพงไม่แพงเขาบอกสามารถยืนบนนิ้วแล้วก็ให้มันแบบเดินบนนิ้วเราได้เลย
ฝึกได้อะไรได้พี่หนุ่มก็เลี้ยงพี่หนุ่มก็เลี้ยงอยู่
โอเคช่วงหน้าขอสักนิดนึงแล้วกันเราได้ผู้ว่า

มันกำลังบ่งบอกถึงเกี่ยวกับการเมืองในอนาคต
ซึ่งอีกไม่เกินเจ็ดเดือนเนี่ยเราจะเข้าสู่สนามใหญ่กันแล้วเนาะ

หมดอะเดี๋ยวเรากลับมากันฮะ สักครู่เดียวครับ ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน

เยอะเราจะได้เห็นฝาแฝดของเขาด้วยใช่
ซึ่งแต่ละท่านเนี่ยในครอบครัวของคุณชาติชาติเขามีพี่น้องกันสาม
คนครับพี่สาวก็เป็นอาจารย์

ถูกต้อง เป็นรองเป็นศาสตราจารย์ดรแล้วอีกคนนึงก็เป็นหมอ
ใช่ แล้วก็อีกคนนึงถ้าสมมุติจะพูดจริงก็คือวิศวะ
นี่สามพี่น้องเขา ฮะ คนกลางคือพี่สาว

อยู่ซ้าย ซ้ายมือแขนสั้น

โหดูดิแล้วพี่สาวเขาเป็นคนเลี้ยงน้องเขามาทั้งคู่ด้วยนะ
ขวามือที่ผูกไทยนี่อาจารย์ฉันชาย
คุณหมอฉันชายสิทธิพันธ์เป็นคณะบดีคณะแพทยศาสตร์
โรงพยาบาลจุฬาลงกรนี่ แล้วก็ ดูดิ เหมือนกันสุด
คุณชัชชาติ ว่าที่ผู้ว่ากทม รอกกตประกาศอย่างเป็นทางการ
คะแนนล้านสามล้านสามทำลายประวัติศาสตร์เลย
ถูกต้องฮะ แล้วถือว่ามีคนออกมาใช้สิทธิ์หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
เกือบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้วันเกิดนะฮะ
วันคล้ายวันเกิดอายุครบห้าสิบหกปี
ครับผม อาจารย์คุณหมอฉันชายนี่เป็นพี่ชายนะพี่ชายฝาแฝด
ฝาแฝดมีพี่มีน้อง ใช่คือก่อนซึ่งเกิดก่อนกันเป็นนาทีอะ
ใช่นี่นะฮะแล้วก็พี่สาวนี่นะฮะ คือถามนักข่าวก็ถามอาจารย์
กันมากนะครับ ใช่ไหมฝาแฝดนะ
เป็นฝาแฝดคือตัวเองได้เคยมีโอกาสถามเขาบอกว่า
เขาบอกครั้งหนึ่งเขาเคยไปหาหมอที่โรงพยาบาลจุฬาเนี่ย ใช่
แล้วคนก็ตกใจอ้าวพอทำไมมาแต่เช้า
ไม่ใช่ผมมา check up ร่างกายปกติครับ แล้วคุณชัชชาติเขาไปถามทาง
ไปตึกนู้นไปทางไหน รอพองงว่า
ท่านเป็นผู้บริหารทำไมท่านไม่รู้ทางไปตึก
วันไหนวันไหนก็กรุงเทพฝนตกหนักน้ำท่วมระบายไม่ทัน
ก็ถ้าอาจารย์ชัดชาติไปตรวจไปหลายที่ไม่ทัน
ก็ให้คุณหมอฉันชาย ได้เหมือนกันนะ จริงก็ได้
แต่คุณหมอจะสแตนบายอยู่ที่โรงพยาบาลซะส่วนใหญ่

ก็ส่วนเรื่องอื่นก็จะมีเรื่องป้ายแหละ
เรื่องป้ายหาเสียงที่คุณชาติชาติกับทีมงานเขาบอกว่า

ผู้ว่ากรทมเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวทีมงานจะเอามาตัด

เขาไม่ได้บอกให้ใครสามารถส่งของเขาไปได้
คือตั้งแต่ต้นแล้วด้วยซ้ำไปถูกต้องไหมฮะ
แต่คุณศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเนี่ย

สัญญาว่าจะให้หรือเปล่านี่เห็นไหม
บอกจะใช้เองพอเลือกตั้งเสร็จคนมาเก็บไปเต็มเลย

ก็ถ้าไม่สัญญาว่าจะให้เนี่ยภายในสามวัน

ก็นั่นไงก็คนก็เลยถามไปยังคุณศรีสุวรรณนะ

หรือบางคนก็บอกว่าโอ้ยคุณศรีสุวรรณพี่ศรี

เรื่องนี้มันแหมปลาซิลปลาสร้อยอะ ถูก
พี่ศรีไปเอานโยบายดีกว่าว่าคุณชัชชาติเขา
นโยบายสองร้อยกว่าข้อเก้าด้านทำได้ไม่ได้
บอกว่าสองร้อยมันเป็นการโฆษณาชวนเชื่อหรือเปล่า

แล้วเราจะมีผู้ว่าไหมฮะถ้าอย่างนั้นใครมาก็โฆษณาชวนเชื่อหมด
กรกตบอกกำลังตรวจสอบเดี๋ยวตรวจสอบ

คือกฎหมายของกรกตเนี่ยเขาจะบอกเอาไว้ว่า
นโยบายที่คุณจะเสนอตอนหาเสียงเนี่ย

ว่าแต่ละคนจะต้องผ่านการกรกตรับรองหรือยัง
ถ้าจะพูดจริงตอนนี้เราไม่

จะมาพูดเป็นผู้ว่ากรุงเทพก็ยังไม่ได้

แต่คุณชาติชาติลงพื้นที่สองวันติดแล้วนะฮะ
เห็นไหมฮะว่าจริงแล้ววันนี้ทางก้าวไกรเองเขาก็พร้อมจะทำงานด้วย
เมื่อวานคุณวิโรธก็ไปไปตรวจคลองเองคลองรัฐพร้าว
เพราะว่าถ้าสมมุติทุกอย่างเนี่ยไอ้กฎหมายจะผ่านไม่ผ่านเนี่ย
อย่างที่คุณอุ๋ยก็รู้ว่าอย่างน้อยมันจะต้องใช้ยี่สิบห้าเสียง
ยี่สิบห้าเสียงของสก ในสภากอทม.ในสภากรทม
ถ้าวันนี้เพื่อไทยเรากินไปยี่สิบแล้วเพื่อไทยกินไปยี่สิบเสียง
ของทางเก้าไกลอีกสิบสี่ก็เป็นสามสิบสี่แล้วแสดงว่านโยบายแสดงว่านโยบายต่างมันก็พร้อมที่จะเกิดขึ้นมาแล้ว

จากห้าสิบจากห้าสิบเพราะตอนแรกเรารายงานกัน
สิบเก้า สิบเก้า สิบเก้า เขาได้มาเพิ่มอีกหนึ่งคนเป็นยี่สิบ
วันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องที่คนพูดถึงคุณชาติชาติคือขึ้นแท็กซี่
เพราะแท็กซี่ไม่ให้ขึ้นครับโอ้โหคนก็บอกดูสิแท็กซี่ก็แบบว่าไม่เอาคุณชัดชาติเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคลิปวันที่ลงคะแนนเลือกตั้งนั่นแหละยี่สิบสองพฤษภาคม
แล้วก็ที่อาจารย์ชัดชาติไป รอลุ้นคะแนนที่สเตดียมวันปฐุมวันใช่ไหม
แล้วมันมีคลิป นี่ขึ้นแท็กซี่ ว่าที่ผู้ว่ากทม. นี่
ขึ้นแท็กซี่ไป เข้าไปปุ๊บลงเลย

ยังไม่รับคุณชาติชาติเลย บุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพี
ต้องแพ้แท็กซี่เหรอ แท็กซี่บอกถึงแล้วฮะ

แต่ปรากฏว่าวันนี้คือแท็กซี่อะเออ

เดี๋ยวแท็กซี่คนนี้ท่านจะทัวร์ลงจะซวยเอา

คือแท็กซี่คันนี้เขามารอผู้โดยสาร

อาจารย์ชาติชาติต้องอธิบายให้เขาฟัง
แม้กระทั่งรู้สึกจะเป็นลูกสาวของแท็กซี่เอง

คุณชาติชาติก็ยอมรับว่าก็ขึ้นไปก็ไม่ได้เปิด

พอขึ้นไปเขาก็เลยบอกด้วยความสุภาพเรียบร้อยว่า

แต่แน่นอนสิ่งหนึ่งเราจะเห็นว่า

นับสอกรจริงแล้วเนี่ยเหลือเก้าคน
เหลือเก้าจริงจากที่เมื่อก่อนคลองหรือผู้ว่าเนี่ย
คะแนนเสียงของผู้ว่าก็ก็โอเคแหละมันเป็นอันดับ

ก็คือถ้าดูอายุสภาเนี่ย

หลังจากนั้นก็ต้องมีการเลือกตั้งก็คงจะ

สภาซะก่อนนะ แต่บางคนก็บอกเจ็ดเดือนให้ถึงก่อน

เขาบอกว่าเอาละยอมรับว่า

ผลการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ย

เพียงแต่ต้องการให้ได้คะแนนมากกว่านี้

เนื่องจากคนกรุงเทพยังให้โอกาสกับพักประชาธิปัตย์
อย่างน้อยเขาก็บอกเขาก็ได้สอกรมาเก้าคนนะ

ภาคที่มีการเลือกตั้งซ่อมเนี่ย

ประชาธิปัตย์กลับเข้ามาเยอะนะครับ

แต่ก็มีแพ้พลังประชารัฐไปเขตหนึ่งบ้างฮะ

ล่าสุดแทนเอปรินาไกรคุบราชบุรี ราชบุรี

ประชาชนในในประเทศไทยเนี่ย

แล้วก็ผลการเลือกตั้งซ่อมไม่ว่าจะเป็นชุมพร

ประชาธิปัตย์ก็ได้ไว้วางใจจากพี่น้องชาวใต้กันกลับมานะ
ผมยังมั่นใจว่าภาคใต้การเลือกตั้งทั่วไปข้างหน้า

เนื่องจากการเลือกตั้งซ่อมที่ราชบุรีประชาธิปัต

เพราะฉะนั้นก็ถือว่าทุกอย่างกำลังเดินหน้าไปด้วยดี
ส่วนอนาคตทางการเมืองของดรเอ
เขาบอกดรเอ๊เนี่ยโค้งสุดท้ายเนี่ย

เขาบอกว่าได้คุยกันแล้ว

ซึ่งได้รับการตอบรับว่ายินดีดรเอ๊ยินดี

หลักใหญ่ก็คือมาช่วยงานในพักเราต่อไปเนี่ยแหละ

ก็รอลงสสได้ ได้ จะปาร์ตี้ลิสต์หรือเขตถ้าสมมติ รักเออคะแนนเอสองแสนกว่าเขาเท่ากับประชาธิปัตย์ได้สสสองคนแล้วนะถ้าสมมติเราใช่ไหมฮะ เท่ากับประชาเท่ากับถ้าสมมติเขาตัดแสนต่อหนึ่งคนปาร์ตี้ลิส เขตก็ได้
ปาร์ตี้ลิสต์ใช่ไหม หรือจะลงเขตอะไรก็ว่ากันนะ ใช่ไหม ลงเขตเขาก็ยังมีสิทธิชนะอยู่ ใช่แล้วสกของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจะเป็น
นักการเมืองท้องถิ่นที่คนชาวบ้านเนี่ยรู้จักเป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเข้าพื้นที่

ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับขอบพระคุณด้วยนะครับ
ขอบพระคุณนะฮะเดี๋ยวพบกันหนึ่งทุ่มไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
เดี๋ยววันหลังไทยรัฐนิวโชว์คนขาดเดี๋ยวมาดำไปใส่สูตรแล้วไปอ่านให้ ยินด
เลยฮะเสร็จแล้วไปเลยก็ได้นะ ตั้งแต่เป็นพี่มิ้ว
เออน้องมดดำต้องใส่วิกนะ บอกมิ้วบางทีถ้าจะพักก็พัก
เดี๋ยวจะไปอ่านให้ สามคนเลยก็ได้ พาพี่หนุ่มไปด้วย
ว่าคิดถึงแบบว่าพี่อุ๋ยมาอยากให้มาบ่อยด้วย
ครับขอบพระคุณครับ เขาเกรงมากฮะเดี๋ยวไปดูตัวตนของเขา
ดูฟิตมากนะหนูนั่งอยู่ใต้โต๊ะที่หนูสูบแบบ

ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราขอพักโฆษณากันเลยแล้วกันครับ
เอาโฆษณาเลยใช่ไหม แล้วเราก็ลุกแล้ว อ่าฮะครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ปกปิดซ่อนผิวเนียนกริบด้วยรองพื้นและแป้ง

ถ้าสมมุติทีวีอาจจะได้ถอดประมาณสักต้นเดือน

แต่สิ่งที่น่ากลัวกับโควิดตอนนี้คือฝีดาดลิง

เขากลัวที่สุดว่ามันมีโอกาสเข้าประเทศไทยสูงนะ

ตอนนี้พวกกระเทยเก่งกว้างแล้วมังผา

หัวหน้าศูนย์โรคอุบัติใหม่
ช่วงเชื้อเนี่ยฟักตัว แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะนำเข้ามาแพร่ระบาดในประเทศไทย
ประเทศสเปนประเทศสเปนเนี่ยมีการแพร่ระบาดในกลุ่มชายรักชาย
เนื่องจากต่างประเทศมันเป็นอย่างนั้นอย่างสเปนเนี่ยมันมีการระบาดในกลุ่มชายรักชาย
เพราะเมื่อมีเพศสัมพันธ์กันแล้วเนี่ยก็จะมีสารคัดหลังไอ้สารคัดหลังเนี่ย
ก็คล้ายกับโควิดโควิดแรกมามาอะไรจากอะไรสารคัดหลั่งถูกต้องไหมคะ
ฉันใดฉันนั้นอันนี้เมื่อมันมีสารคัดหลังมาปุ๊บสารคัดหลังมันจะเป็นตัวแพร่เชื้อนะครับ
ทำให้เกิดเป็นคลัสเตอร์ใหญ่เหมือนกันดังนั้นประเทศไทยของเราวันนี้วินาทีเนี้ย
ควรเฝ้าระวังสังเกตอาการในกลุ่มนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะ แหล่งท่องเที่ยว ยามค่ำคืน
พอนึกออกไหมฮะที่อธิบายไปเนี่ยคือหนึ่งวันนี้คุณจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เวลาฝรั่งเข้ามา wait a minute ใจเย็น เพราะวันนี้อย่าลืมว่ามันมีการระบาดมาจากชายรักชายแล้ว ครับผม อ่าฮะ
ใช่เข้าใจ เข้าใจไหมคือจะอธิบายไปมากกว่านี้คงคงไม่ได้อะฮะ
ก็คือเอาง่ายอย่างฉันอุ้ยเห็นผู้ชายหล่อตายแล้วหิวหิวไม่ได้ เบรกหน่อย เบรกก่อน
เพราะเราไม่รู้ว่าเขาเป็นมันไม่ใช่มาถึงปุ๊บแล้วเป็นเม็ดเลยไม่ใช่ บางคนมันอยู่ในช่วง อืม
ใหม่อย่างเงี้เหรอ มันมาโรคใหม่อืมวันนี้มันน่ากลัวแล้วมันก็จะเหมือน

มันเป็นโรคที่มีมาก่อนหน้านี้แล้ว

แต่ตอนนี้ก่อนหน้าไปจริงมดดำพยายามติดต่อแอนนา
เนี่ยคนถามว่าตามข่าวแอนนาหน่อยค่ะหนูก็ว่า
ข่าวคือรู้สึกว่าจะมีเกี่ยวกับกองสลากพลัส

ให้แองจี้ดูแล้วโทรไปแล้วนางไม่รับ

แล้วติดต่อนางไม่ที่จริงจะโทรถามเรื่องงานแตงโมเหมือนกันแต่วันนี้นางไม่รับ
นะฮะพยายามติดต่อแล้วเดี๋ยวกลับมาไงเดี๋ยวถ้าสมมุติติดต่อได้ไงเดี๋ยวจะเล่า
ครับเดี๋ยวเราเบรกกันก่อนนะฮะเดี๋ยวกลับมากันฮะ
ค่ะคุณผู้ชมกำลังเดี๋ยวลองอัปเดตข่าวคุณแอนนาดู
ก่อนนะครับสวัสดีฮะสวัสดีครับ
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา